ขอบคุณมากค่ะคุณเจวรปัตรค่ะแล้วก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครเจอกับฝนหนักในหลายพื้นที่เลยนะคะคุณณัฐพงศ์
ผมมาถึงสถานีผมลงรถไม่ได้ครับต้องนั่งอยู่ก่อนนะฝนตกหนักจริง ใช่ฝนตกหนักจริง
แล้วมาพร้อมกันเลยค่ะปัญหาที่มาพร้อมกับฝนตกหนักในกรุงเทพก็คือการจราจรบนท้องถนนนั่นเอง
วันนี้เนี่ยเราไปสำรวจดูนะคะก็พบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในหลายจุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างภาพที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะคะก็คือทางด่วนกาญจนาภิเษกเส้นทางจากทิศจากพระประแดงมุ่งหน้าลงด่านบางขุนเทียนถนนพระรามสองนะคะ
ปรากฏว่ามีอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันนะคะบนทางด่วนค่ะ
กู้ภัยไปถึงเนี่ยไปเจอรถชนกันสี่คันแล้วก็มีอีกคันหนึ่งชนขอบทางอย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ
ก็ไปสอบถามกับคนขับรถกระบะนี่แหละค่ะเขาบอกว่าเขาขับรถกำลังจะลงทางด่วนบางขุนเทียน
พอมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยฝนตกหนักมีน้ำขังบนพื้นถนนเขาก็เลยบังคับรถไม่อยู่ค่ะ
ชนขอบทางเขาไม่ได้ชนคันไหนเลยนะคะส่วนอีกสามคันที่ชนท้ายต่อๆกันเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาหักรบ
ส่วนที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ค่ะ จรัญสนิทวงศ์นี่จะมีอุโมงค์ตรงบางพลัด ใช่ครับ
ปรากฏว่านี่เลยคุณนัทพงศ์ฝนตกวันนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนกันห้าคันในอุโมงนะคะ
โอ้โหแต่ว่าโชคดีนะบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ก็คาดว่ามาจากฝนตกถนนลื่นล่ะค่ะ
แต่ว่าที่แน่ก็ส่งผลกับการจราจรนะคะ
เคลื่อนตัวช้าเลยตรงจุดนั้นนะคะ
ฉลองกรุงค่ะก็เกิดอุบัติเหตุ
บนสะพานข้ามคลองลำปะเน่ามุ่งหน้าลาดกระบังนะคะ
ปรากฏว่ารถเทรลเลอร์พลิกตะแคงกลางถนนแบบนี้เลย

แล้วมันส่งผลให้กระดาษรีไซเคิลที่เขาบรรทุกมา
ลนเต็มถนนแล้วกีดขวางไปทุกช่องทาง
รถข้างหลังผ่านไปไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ก็แจ้งให้ทราบคุณผู้ชมชาวกรุงเทพนะคะ
ที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้
ในการสัญจรด้วยนะคะ